คุณผู้ชมคะตลอด สิบเจ็ด วันของภารกิจในการค้นหากู้ภัย
ไทยรัฐทีวีเราก็ติดตามมาตลอดทุกวันทั้งวันแล้วก็ตลอดทุกช่วงข่าวด้วย

อีกหนึ่งท่านที่ก็ติดตามแล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์
ส่งกำลังใจให้ตลอดเหมือนกันก็คือคุณสุภาพคลี่ขจายนะคะ
ถ้าใครได้ติดตามกันเนี่ยท่านก็จะมีบทกรรมในแต่ละวันนะ
ส่งไปอาลัยส่งไปแสดงความดีใจส่งไปให้กำลังใจมากมาย
วันนี้รวบรวมทั้งหมดมาพูดคุยพร้อมกันอีกครั้ง

ตำนานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ปิดไปแล้วครับ
ปิดไปด้วยความรู้สึกประทับใจความรู้สึกดี
ที่อยู่ในความทรงจำของคนไทยและคนต่างชาติทั่วโลกครับ
เรื่องนี้เมื่อตอนเริ่มต้นก็เริ่มต้นด้วยความตระหนกตกใจ

ในช่วงเวลาที่ผ่านมา รายการนี้ได้พยายาม รวบรวมสถานการณ์วันต่อวัน
แล้วเขียนกรอนประกอบเรื่องราวที่เกิดขึ้น
วันนี้ตำนานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจบแล้ว
อยากจะรวบรวมบทกรอนบางบทกรอนมาเพื่อจะส่งต่อส่งมอบ
ให้แก่คนที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่งในคืนนี้
ผมเริ่มต้นบทกรอนแรกจากเหตุการณ์ที่มองเห็นพ่อแม่ของทีมหมูป่า
สิบสาม คนในช่วงวันแรกๆไปนอนชะเง้อคอมองอยู่ที่หน้าถ้ำ
เพื่อจะดูว่าลูกจะถูกค้นเจอค้นหาเจอเมื่อไหร่
เป็นช่วงเวลาที่ตื่นตระหนกหวาดหวั่นและเศร้าสลดในสายตาคนเป็นพ่อแม่
ผมจึงเริ่มกรอนบทแรกในวันนั้นว่า
เจ้าหมูป่าตัวน้อยๆอยู่ไหนหนอ แม่กับพ่อมารอหนูอยู่หน้าถ้ำ
มีน้ำตาไหลปนกับฝนพร่ำมีหัวอกที่บอบช้ำอยู่ภายใน
ขี่จักรยานคันโปรดโลดจากบ้าน ไม่ได้มีสัญญาณให้หวั่นไหว
เจ้าทรนงหลงตัวไม่กลัวภัย ปล่อยให้แม่หวั่นใจตลอดมา
พนมมือพึ่มพำคำขอบคุณ ทุกแรงใจที่เกื้อหนุน จากทั่วหน้า
กราบพระบาททุกพระองค์ทรงห่วงมา เป็นพลังวังชาให้เฝ้าคอย
นี่คือกรอนบทแรกที่เขียนถึงพ่อและแม่ของทีมหมูป่าสิบสามคน
ถัดมา เมื่อหน่วยซีล เข้าไปปฏิบัติหน้าที่
คนไทยทั้งประเทศก็ได้เห็นภารกิจของหน่วยซีลและอาสาสมัครมาจากหลายองค์กรเยอะมาก
ท่านคงทราบแล้วว่ามาจากไหนกันบ้าง
แต่ละคนทุ่มเทชีวิตจิตใจ เพื่อที่จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่
เป็นไปอย่างที่ผู้ว่านรงศักดิ์บอกว่าให้คิดว่าสิบสามคนนี้เหมือนลูกของเราเอง
ถ้าคิดอย่างนั้นพลังในการที่จะทำงานก็ไหลมา
เรื่องราวของหน่วยซีลและอาสาสมัครทั้งหลายที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ประทับอยู่ในความทรงจำของใครต่อใครมากมาย
เขาทำงานในภาวะที่ยากลำบากเป็นอย่างยิ่ง
ท่านผู้ชมที่ได้ติดตามข่าวมาตลอดจะรู้ว่าความยากลำบากในการปฏิบัติงานในคราวนี้เป็นยังไง
ผมเขียนถึงคนเหล่านี้ว่า สู้กับอุปสรรคอันตรายที่รายล้อม
แต่หัวใจไม่ยอมจะท้อถอย หมดแรงนอนเอาแรงเติมแรงคอยแล้วลุกสู้เต็มร้อยในท่าที
ราวชีวิตจะยอมแลกด้วยชีวิต
ทุ่มอุทิศให้เห็นเป็นหน้าที่ เธอทำเกินนิยามแห่งความดีเธอทำเกินหน้าที่ที่เคยทำ
ขอคารวะสดุดีด้วยนับถือ ว่าเธอคือยอดนักสู้อยู่ในถ้ำ
พนมมือภาวนาพุทธธรรม จงน้อมนำปกป้องคุ้มครองเธอ
แล้วก็มาถึงวันที่คนไทยถอนหายใจโล่งอก

กรกฎาคมครับ วันที่นักดำน้ำในถ้ำเจอทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คน มี
หลายคนที่เห็นข่าวในตอนดึกคืนนั้นแล้วเกือบจะไม่ได้หลับนอนเลยครับ
มีความตื่นเต้นยินดี วันรุ่งขึ้นเป็นวันที่คนไทยมีความสุข ที่ได้เห็นว่า
สิบสามชีวิตยังรอดชีวิตอยู่
เสียงประกาศของท่านผู้ว่านรงศักดิ์
คือเสียงสวรรค์ที่คนอยากได้ยิน
ได้ยินไหมเสียงหายใจไทยทั้งชาติ
ได้ยินไหมเสียงประกาศท่านผู้ว่า
ว่าพบแล้วเจอแล้วพร้อมภาพมา
เห็นดวงใจแก้วตามายืนยัน
ได้ยินไหมเสียงแห่งความดีใจใช่ไหมนั่น
ปาดน้ำใสเอ่อเบ้าตาที่ตื้นตัน
ร่วมส่งใจมารับขวัญณวันนี้
ว่าขวัญเอ่ยขวัญมา
ร่วมส่งขวัญมาหาถึงที่นี่
ส่งหนูกลับสู่อ้อมอกที่เคยมี
ทิ้งเรื่องราวแห่งไมตรีให้จดจาน
จารึกว่าภารกิจนั้นยิ่งใหญ่
จะนึกถึงทีมกู้ภัยทุกท่าน
บันทึกไว้ให้เห็นเป็นตำนาน
จารึกความกล้าหารให้จดจำ
ขอคารวะสะดุดีสุดหัวใจ
ทุกฝ่ายที่หลั่งไหลไปที่ตั้ม
ได้ชีวิตมาตอบแทนสิ่งที่ทำ
จึงขอย้ำใหญ่กว่านี้ไม่มีแล้ว
กรอนบทต่อมาผมเขียนถึงผู้ว่านรงศักดิ์
ในช่วงวิกฤตการณ์ของปฏิบัติการค้นหากู้ภัยส่งกลับ
จริงอยู่ครับการเจอทีมทั้งสิบสามคนเป็นความดีใจ
แต่ว่าเราก็รู้ต่อมาว่าความยุ่งยากที่จะนำทั้งสิบสามคนออกมานั้น
เป็นภารกิจที่โหดหินและยุ่งยากมาก
คนหนึ่งที่เป็นคนต่อจิ๊กซอคนสำคัญ
ก็คือผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากร
เป็นผู้ว่าที่คนไทยรู้จักกันทั้งประเทศ
และในช่วงเวลานั้นมีข่าวว่าผู้ว่าถูกสั่งย้ายจากเชียงราย ไป จังหวัดพะเยา

คำสั่งย้ายนั้นมีมาตั้งแต่เดือนเมษายน
ก่อนจะเกิดเหตุการณ์หลายเดือนครับ
ผมจึงบันทึกกวีบทนี้บทกวีบทนี้ถึงผู้ว่านรงศักดิ์
ลูกผู้ชายอยู่ที่ไหนได้ทั้งนั้น
ข้อสำคัญต้องรักในศักดิ์ศรี อยู่อย่างมีคุณค่าบรรดามีอยู่ให้สมหน้าที่ที่เราเป็น
ยึดคำสั่งประทับตราประกาศิษย์
อย่าถามว่าถูกผิดในความเห็น ไม่อยากให้ถูกเชิดเปิดประเด็น
จึงสงบเยือกเย็นให้เป็นไป
ลูกผู้ชายอยู่ไหนได้ทั้งนั้น
แต่ที่นั่นคนต้องรักไม่ผลัก
บัญชาการงานสำคัญเสร็จวันใด ก็พร้อมเดินจากไปจากเชียงราย
เราไม่เห็นน้ำตาลูกผู้ชาย เห็นแต่คนเชียงรายหลั่งน้ำตา
นี่เป็นกรอนที่ ส่งถึงท่านผู้ว่านรงศักดิ์
กรอนบทต่อมาเป็นกรอนที่
วันที่นำทีมหมูป่าออกจากถ้ำส่งถึงมือหมอ
เป็นความดีใจของคนไทยทั้งประเทศอีกครั้งหนึ่ง
ไม่น้อยกว่าความดีใจที่ได้เห็นว่าหมูป่ายังมีชีวิตอยู่
เราได้เห็นใบหน้าของแกนนำในระดับบัญชาการหลายฝ่าย มีความสุข
ผมได้บันทึกบทกวีบทนี้ไว้ถึงท่านเหล่านั้นว่า
เรียกได้ว่าเป็นมหาภารกิจ ปฏิบัติการช่วยชีวิตที่ติดถ้ำ
ผ่านเส้นทางยุ่งยากวิบากรรมสิ่งที่ทำมิอาจเลี่ยงจะเสี่ยงภัย
เหนื่อยเครียดและกดดัน วันต่อวันแอบซ่อนความอ่อนไหว
ถ้าผิดพลาดจะส่งผลประการใด จึงมีเสียงถอนหายใจในเนื้องาน
ในที่สุดส่งหมูป่าไปหาหมอ
ให้แม่พ่อรอรับกลับไปบ้าน
เหล่าแม่ทัพก็อำลาจากหน้างานฝากตำนานเป็นต้นแบบให้แอบจำ
ภารกิจโหดหินเสร็จสิ้นแล้ว มีคำสั่งสลายแถวออกจากถ้ำ
คืนกลับสู่หน้าที่ที่เคยทำเหลือแต่ความทรงจำถ้ำนางนอน
และกรอนบทสุดท้าย ที่จะนำมาจารึกไว้ในคืนนี้

กรอนที่เขียนถึงและคารวะต่อจ่าแซมจ่าสมานกุนัน
คนที่คนไทยต้องจารึกต้องจดจำ
เรื่องราวของเขาไปอีกนานแสนนานครับ
ผมเริ่มต้นกรอนบทนี้ ย้อนกลับไปสู่วันที่จ่าแซม
ไปรายงานตัวและรับหน้าที่จนกระทั่งเสียชีวิต
หมดหน้าที่ที่ได้รับแล้วครับนาย
ผมช่วยน้องเขาไม่ได้ดังใจหวัง
ทรนงหลงตัวเองมีพลังจึงพลาดพลั้งหมดอากาศขาดหายใจ
ดังดาวตกเดือนดับลาลับโลก
มีข่าวร้ายเศร้าโศกมาซ้ำใหม่
นี่แหละเลือดนักสู้คนกู้ภัย
คนเดือดร้อนรอที่ไหนไปที่นั่น
ถ้าไม่เสี่ยงไม่สู้กู้ไม่ทัน จึงต้องพร้อมประจันอันตราย
วีรบุรุษลาลับกลับไปบ้าน กลับไปสู่เท่าฐานศูนย์สลาย
เหลือผ้าขาวห่อกระดูกลูกผู้ชาย คนที่ยอมกล้าตายเพื่อช่วยคน
และทั้งหมดนี้ คือเรื่องราวที่จะบันทึกและจะลึกว่า
ณวันหนึ่ง ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เกิดขึ้น
แล้วจะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไปสวัสดีครับ
ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ
ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ
จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา
ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า
ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี
ขอเทิดทูนศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด
แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี
โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี
ศรัทธาไม่เคยนายหนี
คนดีไม่มี วันตาย ค่ะขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะคะสำหรับบทกลอนทั้ง